คุณผู้ชมค่ะทีนี้อีกโจทย์หนึ่งก็คือ
กรณีที่มีคนเสียชีวิตจากการติดโรคโควิดสิบเก้า
พอเสียชีวิตแล้วก็ต้องมีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาก็ต้องมีการชาปนกิจศพ
ทีนี้ค่ะผู้ที่เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้ารายที่สองมันเกิดปัญหา
เพราะทางวัดกลัวว่าถ้าเกิดว่าไปเผาศพในวัดเนี่ยเดี๋ยวจะมีการแพร่เชื้อหรือเปล่า
ทางวัดไม่กล้าถึงขั้นว่าไม่กล้าให้เผาศพของคนตายค่ะ
กลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะเราไปพูดคุยกับลูกสาวของผู้เสียชีวิตมา
ก็บอกว่าทำใจไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นถึงขั้นนี้ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยสามารถติดต่อวัดเผาศพคุณพ่อได้แล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตเป็นรายที่สองจากการติดไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย
แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็คือคุณเอกสิทธิ์ตันแดงอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
ตอนแรกเนี่ยหาวัดเผาศพไม่ได้แต่ล่าสุดนะคะทางญาติบอกว่าติดต่อวัดได้แล้วนะคะ
เป็นวัดใหม่ลำนกแขวกเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร
เราไปพูดคุยกับลูกสาวของผู้เสียชีวิตด้วยคุณปานิสราตันแดง
เธอเล่าให้ฟังเธอบอกว่าคุณพ่อของเธอมีอาชีพขับรถทัวร์
บริการกับนักท่องเที่ยวชาวจีนในวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
เริ่มไม่สบายหนักมีอาการหายใจหอบถี่
ครอบครัวเห็นว่าอาการไม่ดีก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาล
พอเล่าประวัติให้คุณหมอฟังเท่านั้นแหละค่ะคุณหมอก็เลยย้ายไปที่สถาบัน
บำราชนราดูลทันทีเลยนะคะหลังจากนั้นผลแล็บออกมา
ก็บอกว่าพ่อเนี่ยป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้าแล้ววันนั้นนะคะ
คุณปานิสราเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าเป็นวันสุดท้ายที่พ่อ
ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางครอบครัวเพราะว่าพ่อต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
แล้วก็สุดท้ายพ่อก็เสียชีวิตนะคะส่วนกรณีที่เธอหาว่าจัดงานศพให้พ่อไม่ได้
เล่าต่อบอกว่าครอบครัวตอนแรกก็ทำใจนะทำใจไว้ล่วงหน้าแล้วก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์
แต่ก็มีการติดต่อวัดใกล้บ้านแต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริง
พอวัดรู้ว่าพ่อของเธอเนี่ยเสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้า
คุณค่ะมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะไม่มีวัดไหนกล้าให้จัดงานศพพ่อ
เธอก็เลยเอาล่ะตัดสินใจโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
กระทั่งชาวเน็ตนะคะเห็นข้อความชาวเน็ตก็ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยเนี่ย

ทีนี้ชาวเน็ตทำไงก็ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันหาวัดค่ะ
หาวัดที่จะนำศพพ่อมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ในที่สุดก็ได้วัดนะคะก็ได้วัดแล้วค่ะฟังเสียงลูกสาวของผู้เสียชีวิตหน่อย
แต่ว่าก็ไม่ได้แจ้งทางวัดตั้งแต่แรกว่าเป็นโควิด
แต่พอเขาเห็นเอกสารอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่รับค่ะ
เขาให้เหตุผลว่า เป็นโรคระบาดนะคะกลัวติดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อยากให้ให้ช่วยหาวัดให้คนแชร์เรื่องราวไป
เพื่อที่จะไปช่วยช่วยให้พ่อเรามีวัดได้เผาทำพิธีการทางศาสนาแค่นั้นแหละค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะขออนุญาตให้ข้อมูลเป็นความรู้
รวมถึงเป็นความรู้ของดิฉันด้วยเนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดว่าคนตายด้วยโรคโควิดสิบเก้าแล้วนำศพไปเผา
แล้วจะแพร่เชื้อหรือเปล่า นี่คุณผู้ ชม ฟังชัดๆนะคะ คนนี้ ชาวบ้านกลัว
คุณหมอก็คือนายแพทย์สมศักดิ์อักษิณอธิบดีกรมการแพทย์
เมื่อวานนี้นี่ค่ะเราไปสัมภาษณ์ยืนยันเลยนะคะ
บอกว่าผู้ที่เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้า
ฟังชัดนะคะผู้ที่เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้า
ไม่สามารถแพร่เชื้อได้ถามว่าเพราะอะไร
เนื่องจากว่าเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันสิบเก้า
มันได้ตายไปพร้อมกับผู้เสียชีวิตแล้ว
คือคนตายเชื้อก็ตายด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่สามารถแพร่เชื้อได้ค่ะ
ขอให้ทางวัดรับศพผู้เสียชีวิตไป
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วยไม่ต้องกลัวว่าจะติดเชื้อ
โดยเฉพาะรายที่เรานำเสนอข่าวไปเนี่ย
ที่เราอ่านข่าวไปคือตอนที่เขาเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็ไปตรวจสอบผลแล็บเพิ่มเติม
เป็นลบแปลว่าเขาไม่ได้มีเชื้อโควิดในร่างกายแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฟังเสียงยืนยันอีกครั้ง
เอาให้ท่านสบายใจที่สุดอะค่ะ
เรียนยืนยันครับคนไข้ที่เสียชีวิตแล้ว
โดยเฉพาะรายที่รายงานเนี่ยเท่าที่ผมทราบคือ
ผลแลบเนี่ยกลายเป็นลบแล้วด้วยซ้ำ นะครับ
ไม่มีการแพร่เชื้อแล้วแต่ต่อให้ถึงผลแลบยังเป็นบวก
เชื้อมันไม่ได้เก่งกว่าเราครับถ้าเราตายเนี่ยมันก็ตาย
หมอพยาบาลที่อยู่โรงพยาบาลตอนคนไข้มีชีวิตอยู่

พอคนไข้ตายเชื้อมันก็ตาย นะครับ
พอไปที่วัดเนี่ยท่านไม่ต้องกลัวครับนะครับ
เดี๋ยวถ้าท่านยอมให้อยู่วัดไหนผมยินดีไป เฝ้าอยู่ข้างโรงศพเลยครับ
โอ้โหคุณหมอยืนยันแบบนี้แล้วก็สบายใจได้นะ
คนตายเชื้อก็ตายท่านบอกว่าเอาแบบนี้ไหม
เพื่อความสบายใจถ้าเกิดว่าถ้ามีคนตายจากโรคโควิดอีก
ท่านสามารถที่จะไปอยู่ข้างงานศพได้เลยนะ

ยืนยันออกมาแล้วเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นวัดต่างนะคะก็รับหน่อยละกันนะคะ

หมายถึงว่าเราไม่ได้อยากให้มีคนตายจากโรคโควิดเยอะเนี่ยนะคะ